เอาเคสนี้คุณผู้ชมว่ายังไงบ้างลองฟังกันหน่อย
ผู้ชายคนนึงก็เป็นนักเรียนเด็กช่างอายุสิบเก้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งรุ่นน้องที่บ้าน
ส่งเสร็จแล้วล่ะจังหวะจะกลับขี่ผ่านอู่ซ่อมรถ
ได้ยินคนที่อู่ซ่อมรถตะโกนรวย
รวยเลยเหรอ แต่ไม่ใช่รอเรือไงให้ของลับไงตะโกนขึ้นมา
เขาแบบโอ้โหมาขนาดนี้จอดรถเลยนะ
ลงไปที่อู่ซ่อมรถบอกออกมาดิไหนใครพูด
ออกมาจริงนะคะ มาเป็นลูกปืนเลยค่ะ แล้วเป็นยังไง
ทะลุขาเข้าไปนี่ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะสนราชบูรณะได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บ
ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็เป็นเยาวชนอายุสิบเก้าปีเอ่อเป็นวัยรุ่นอายุสิบเก้าปี
นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามชั้นปวสปีหนึ่งเป็นแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง
ขาข้างขวาเนี่ยมีรอยถูกยิงนะคะกระสุนทะลุไปเลยเจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วล่ะ
ขากลับช่วงปากซอยเนี่ยผ่านอู่ซ่อมรถแล้วได้ยินเสียงคนตะโกนให้ของลับ
ปั้งปั้งออกมาสามนัดค่ะตามที่ขอ
ตอนนั้นน่ะเจ็บจี๊ดขึ้นมาที่ขาขวาก็รู้ว่าถูกยิงแน่
ก็เลยตะโกนบอกให้เพื่อนขี่รถหนี
แล้วก็มาจอดอยู่ที่บ้านตรงพุทธบูชาสาม
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ ขับขับผ่านครับแล้วทีนี้มันตะโกน อย่างเงี้ย เขาตะโกนด่าเราก่อนเลยว่า เขาให้ของลับเราว่างั้น เออ ครับขับไปแล้วนี่ผมก็ผมก็จอดแล้วผมก็ลงไป จอดแล้วก็เรียกเขาหน้าบ้านมาดิมาดิอะไรอย่างเงี้ยครับพอเรียกเสร็จปุ๊บแบบปั้งปั้งปั้งปั้งมาเลย วันที่ผมจำได้มาสองนัด แบบโดนขานัดหนึ่ง ยิงกี่นัด สองนัดเลยเหรอ

ก็บอกตอนนั้นขี่รถกันไปหกเจ็ดคน
ผ่านอู่รถเนี่ยก็ได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนออกมาจริง
ก็เลยจอดรถมองหาว่าเสียงมาจากไหน
จังหวะนั้นก็มีคนเปิดประตูวิ่งออกมายิงใส่เพื่อนเขาเลย
เขาบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
ละมุนกันไปหมดหันกลับไปอีกที
คนก่อเหตุก็วิ่งเข้าบ้านกันไปหมดแล้ว
ตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็จะเชิญตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบถามอย่างละเอียดด้วย
ก็จะต้องดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทีมข่าวเราก็ไปหาภาพวงจรปิดมาคุณผู้ชมค่ะ

จะเห็นนี่ค่ะนาทีที่มอเตอร์ไซค์วัยรุ่น
คันสิบสี่คนขี่ไปจอดที่หน้าอู่ซ่อมรถ
ไม่ใช่การขี่เลยไปแล้วย้อนกลับมา

แล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวายเหมือนท้าทายให้คนในอู่ออกมา

แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นค่ะ

ที่ซอยราชบุรณะสามสิบสามแยกยี่สิบห้านะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยชื่ออู่ช่างมุ้ยค่ะ

เขาบอกว่าก็เห็นแล้วล่ะว่ามีกลุ่มมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นขี่มาจอด
แล้วก็มีการท้าทายบอกออกมาดิ

มีภรรยาของช่างมุ้ยเดินมาเกาะตรงประตูถามบอกมาหาใคร

แต่เสียงปืนที่ว่าเนี่ยมาจากกลุ่มที่ยืนอยู่บนถนนนะ

คือคุณบัณฑิตคนนี้ที่เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าคนในอู่ไม่มีใครออกมาเลย
แล้วก็ไม่มีการยิงตอบโต้ด้วย
พวกที่แบบเขาพวกจะคำเห็นกันแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เด็กช่างหรือเด็กไม่ช่างผมก็ไม่รู้อะ
ฝ่ายไอ้ฝ่ายยิงอะ เขาบอกว่าฝ่ายยิงอะโดนบาดเจ็บ

ยิงเพราะกูก็ไม่ได้ยิงเขาว่าอย่างงี้ เพราะว่าข้างในบ้านไม่ได้ยิงสวนมา พี่ก็ได้ยินว่าเขาไม่ได้ยิงสวนมา ไม่ได้ยิง
ใช่ผมได้ยินแต่ยิงเข้าไปในบ้านอะปั้งปั้ง
เราก็ไปคุยกับช่างมุ้ยนะคะเจ้าของอู่ก็บอก
สามทุ่มสี่สิบห้าเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวเขาภรรยาและลูกชาย
แล้วก็เพื่อนลูกชายนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านซึ่งบ้านเนี่ยมันจะห่างจากถนนในซอย
แล้วก็รั้วบ้านประมาณห้าเมตรอยู่อยู่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาตะโกนโหกเวกโวยวาย
ท้าทายให้ออกไปภรรยาเขาเดินออกไปเกาะประตูถาม
มาหาใครก็มีกลุ่มวัยรุ่นบางคนเดินลงมาจากรถ
แล้วก็ยิงปืนสองนัดจากนั้นไม่กี่นาทีก็ได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัด
แล้วแก๊งนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
ปลอกกระสุนที่ตำรวจเจอเนี่ยมันตกอยู่ตรงถนนไม่ได้ตกอยู่ในบริเวณอู่ค่ะ
คือถ้ายิงออกมาจากอู่จริงปลอกก็น่าจะกระเด็นกลับเข้ามาอยู่ภายในบริเวณอู่
แต่อันนี้ตำรวจเจอปลอกกระสุนปืนบนถนนนะคะ ถามว่าเอ๊ะแล้วมูลเหตุจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
เขาบอกผมไม่รู้เหมือนกันแต่ลูกผมเคยถูกกลุ่มเด็กช่างทำร้ายร่างกายปีที่แล้วนะ
ซึ่งตำรวจจับผู้ต้องหาได้หมดแล้วเหลือคนเดียวที่ยังจับไม่ได้และคดีก็ยังไม่คืบหน้า
เลยไม่แน่ใจว่าจะใช่คู่กรณีนี้หรือไม่แต่คงไม่ใช่ลูกผมออกไปยิงแน่นอนเพราะลูกผมบาดเจ็บอยู่
แต่ก่อนหน้านี้มีเด็กเด็กแถวนี้แหละมันก็มาถีบรั้วถีบอะไรก็พาพวกมาถีบรั้วกันบอกว่าไปไปฆ่าเพื่อนมัน
แต่ผมก็ไม่ให้เด็กมันออกว่าลูกชายผมมันเดินออกมาไม่ได้ไงเจ็บขาอยู่ครับ
ผมก็ให้แฟนผมออกมาเนี่ยมันถีบรั้วแล้วพังหมด
น่าจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ล่าสุดช่างมุ้ยและภรรยาก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม

แล้วก็ไปติดตามคดีเก่าของลูกชายด้วยที่ว่าถูกทำร้ายร่างกายอะค่ะ

ทีมข่าวเราพยายามติดต่อแล้วนะคะ
ไม่มีใครรับสายเลยค่ะ